คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุรุนแรงในครอบครัวฮะ
ลุงแท้เมาเมาแล้วก็ทำโทษหลาน
ทุบตีจนหลานบาดเจ็บนะคุณผู้ชมฮะ
ดูสภาพของหลานสาวก็หน่อยนี่
ร่องรอยของการบาดเจ็บถูกลุงแท้ที่เมาเนี่ย

คือหลานบอกแต่ก่อนก็เคยโดนลุงตีนะ

ทำไมแบบแผลมันแบบมีแผลเปิดฉีก

เพราะลุงปลาขวดใส่กระจกบ้านจนแตก
กระจกเนี่ยบาดตามตัวหลานใหญ่เลยนะฮะ
นี่ฮะร่องรอยบาดแผลของหลานสาววัยสิบเจ็ดปีนะครับ
เหตุการณ์นี้ผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านรุ่งฤษี
ที่ตำบลตระแสงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ว่ามีเหตุว่ามีลุงคนหนึ่งชื่อว่าลุงน้อยอายุสี่สิบห้าปีเนี่ย
เมาอารวาสทุบตีกระจกหน้าต่างบ้านและห้องนอนของหลานสาวจนแตกเสียหาย
และใช้ด้ามไม้ไผ่นะฮะตีหลานสาวแท้จนเขียวช้ำไปทั้งตัวเลยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ในช่วงเช้านะแปดโมงครึ่ง
ซึ่งหลานสาวซึ่งเป็นคนเจ็บได้ถ่ายรูปแผลที่ฟกช้ำโพสต์ลงเฟซบุ๊กนะฮะ
ทำให้คนที่พบเห็นโอ้โหต่างรับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นในครอบครัวนะครับ
ก็ร้องมาให้ผู้สิทธิ์ข่าวไทยรัฐของเรามาตรวจสอบกันหน่อย
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐลงพื้นที่บ้านที่เกิดเหตุ
ที่ตำบลตระแสงที่อำเภอเมืองสุรินทร์นะฮะ
พบผู้บาดเจ็บนี่วัยสิบเจ็ดปี
อยู่ในอาการหวาดกลัวนะแล้วพาดูจุดเกิดเหตุนะคุณนะ
พาดูรอยแผลเปิดดูนะครับ
แล้วก็ที่บ้านเนี่ยโอ้โหกระจกหน้าต่างแตก
เศษแก้วเนี่ยยังกระจายอยู่ภายในบ้านเลยนะครับ
แล้วก็นี่น้องอายุสิบเจ็ดเล่าให้ฟังแบบนี้
ตอนเกิดเหตุหนูอยู่ในห้องนอน
ส่วนลุงดื่มเหล้าจนเมาแล้วก็ตะโกนเรียกให้ตื่น
จากนั้นใช้แกนข้าวโพดโยนมาทางหน้าต่างนี้แหละครับ

จากนั้นโยนขวดน้ำพลาสติกใส่หน้าต่างอีกหลายรอบ

ขวดเครื่องดื่มชูกำลังโยนใส่กระจกหน้าต่าง
จนมันแตกฮะนี่ขวดนี้นะฮะ
เศษกระจกกระเด็นโดนตาของหนูเลย
เธอก็เลยรีบวิ่งหนีออกมาจากห้องนะครับ
ลุงก็เลยจับตัวไว้คว้าไม้ไผ่ด้ามยาว
ฟาดเข้าที่กลางหลังเลยแล้วก็หลายจุดตามร่างกายนะฮะ

กระทั่งยายแล้วก็ยายก็เป็นแม่ของผู้ก่อเหตุนะ
แม่ของลุงก็เข้ามาห้าม
ยายยังถูกฟาดไปที่หัวเข่าจนหัวเข่าของยายเขียวช้ำ
คุณดูไม้สิท่อนเบอร์เริ่มเหมือนกัน

หลังจากนั้นครอบครัวนี้ก็เลยพากันไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองสุรินท

คุณคือมันเหมือนกับมันไม่ใช่แค่แบบไม้ไผ่เรียวเล็ก
นี่เหมือนกับเป็นด้ามไม้กวาดบ้องไม้ไผ่แบบนี้
ด้ามใหญ่แบบนี้นะฮะแล้วดูยายยังบาดเจ็บอยู่เลยนั่นน่ะ

ทีนี้คนในครอบครัวเป็นลูกพี่ลูกน้องของเด็กหญิงวัยสิบเจ็ดนะฮะ
อายุสิบห้าเนี่ยเล่าให้ฟังนะครับ
บอกว่าอยากให้ตำรวจมาที่บ้าน
ตอนตำรวจมาที่บ้านเนี่ยตัวลุงเองก็พูดขู่เหมือนกัน
นะฮะนี่จังหวะมี มีปลานะฮะนี่จังหวะที่ปลาเข้ามาเนี่ยฮะ ค่ะ
นี่นะครับตัวของลุงก็พูดขู่เหมือนกัน
บอกพวกมึงระวังตัวกันไว้นะ
เออก็คาดว่าน่าจะเกิดจากความแค้นที่

ตอนนี้คนในบ้านยังรู้สึกหวาดกลัวลุงคนนี้อยู่เลย

แล้วก็วันนี้เองผู้สิทธิ์ลงพื้นที่บ้านที่เกิดเหตุอีกครั้งนะครับ

ก็ไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจร่างกายอีกครั้งหนึ่ง
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ตามไปพบกับหญิงสาววัยสิบเจ็ดนี้อีกทีหนึ่ง

แต่ก่อนก็อยู่กันมาตามปกติแล้วฮะ
ที่ผ่านมาลุงก็ไม่เคยตีรุนแรงแบบนี้

ทำลายข้าวของภายในบ้านแล้วนะฮะ

หนูก็เลยอาศัยอยู่กับยายแล้วก็ลุงนะครับ

จะดำเนินคดีให้แล้วเสร็จนะฮะ
และจะพาลูกสาวย้ายไปอยู่กับแม่ที่พัทยานะครับ
เรื่องต้นตำรวจตั้งข้อหาลุงคนนี้
คือทำร้ายร่างกายดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
และทีนี้ทางพมนะคุณนะพมจังหวัดนะ
พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุรินทร์
หลังทราบเรื่องก็จัดทีมลงพื้นที่

ต่อน้องผู้บาดเจ็บแล้วก็คนในครอบครัวเราด้วยนะฮะ
นี่ข่าวลุงตีหลานนะคะดูอีกข่าวหนึ่งค่ะ